มาดูคำวิพากษ์วิจารณ์ว่าตำรวจนายนี้เมาหรือเปล่า

ท่อนล่างใส่กากีอยู่ แล้วนอนแบบเนี้ยค่ะ ครับ

ใช่ค่ะคนก็เลยบอกว่านี่เมาหรือเปล่าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ครับ
มันเกิดอยู่ในมันเป็นหมวกกันน็อกของตำรวจจราจร
ของสถานี ตำรวจแห่งหนึ่งในพื้นที่ของบกนห้าค่ะ ครับ
พอโพสต์ไปเนี่ยคนเขาก็แชร์กันเยอะไง
แสดงความคิดเห็นเยอะเลยบอกว่าเอ๊ะตำรวจเมาหรือเปล่า
หมดสภาพแล้วใช่ไหมภาพตัดไปเลยใช่ไหม

บางคนก็แสดงความคิดเห็นแบบต่อว่าว่าไม่ไม่เหมาะสมอะค่ะ
เขาออกมาโพสต์ข้อความโต้กระแสข่าวนี้

เพราะว่าความดันโลหิตขึ้นสูง
ขับรถต่อไปขี่รถต่อไปไม่ได้
โชคดีที่ตำรวจนายนี้ปลอดภัย
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าการนำเรื่องมาโพสต์
จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์โดยที่ยังไม่รู้ความจริง
แล้วก็ทำให้ตำรวจนายนี้เสียหายเนี่ยใครจะรับผิดชอบ
และอยากให้ตำรวจนายนี้แจ้งความโพสต์ต้นเรื่องด้วย

ก็เลยตรวจสอบไปที่สนบางนา
ไปเจอกับทางด้านรองผู้กำกับการฝ่ายจราจร
พันตำรวจโทอนุรักษ์อิ่มละเอียดนะคะ
บอกว่าหลังจากที่ได้รู้เรื่อง
ก็เรียกตำรวจนายนี้มาสอบถามข้อเท็จจริง
ทราบว่าตำรวจนายนี้ไม่ได้มีอาการมึนเมา

มีคนเห็นถ่ายภาพไปแชร์ในโลกโซเชียล

ซึ่งจากการไปวัดความดันเนี่ยพบว่าความดันสูงถึง สองร้อย เลยนะคะ
แล้วตอนนี้ก็อนุญาตให้ตำรวจนายนี้เนี่ยรักษาตัวให้ดีขึ้นก่อน
แล้วก็ฝากไปยังชาวเน็ตด้วยว่าก่อนจะโพสต์ก่อนจะแชร์อะไรเนี่ย
ตรวจสอบก่อนนะว่าเป็นข้อมูลจริงหรือเปล่า
เพราะอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด แล้วก็เกิดความเสื่อมเสียกับเจ้าตัวได้นะคะครับ